คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวนี้หน่อย
คือผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเวลาเขามีเซ็ก
เขาเป็นคนชอบที่มีเซ็กแบบรุนแรง

ล่าสุดดื่มเหล้าไปมีเซ็กกับภรรยา
แล้วเวลามีเซ็กเขาจะกัดภรรยา
ล่าสุดคือเมาเยอะแล้วอารมณ์เขาแบบรุนแรงมาก

ระหว่างมีเซ็กนะฮะแล้วก็เอาหมอนมากดทับ

ใช่เพราะว่าที่เราเล่าข่าวเรื่องนี้ไปเมื่อวานไง

คุณผู้ชมขออภัยแม้กระทั่งที่บริเวณหน้าอก

สุดท้ายถูกตำรวจจับดำเนินคดีเลยครับ

จังหวัดบุรีรำคุมตัวนายนิติพฤษ

อายุห้าสิบสองปีหรือว่าในดาว
สุดท้ายเป็นผู้ต้องหาทำร้าย

ซึ่งเป็นภรรยาของตัวเองจนเสียชีวิต

ก็เลยเอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือหลังจากที่เขารู้แล้ว

กบดานอยู่บ้านญาติที่อำเภอห้วยแถลง

วันเกิดเหตุคุณตำรวจคือวันที่หกกรกฎาคม
กลางคืนก็ดื่มเหล้าจนเมา

หลังจากนั้นก็เข้านอนกันก็ไปมีเพศสัมพันธ์กันนะ
ก็ตามภาษาสามีภรรยา

อารมณ์ก็พุ่งพ่านก็กัดภรรยาเข้าไป
เป็นความชอบทุกครั้งที่เขาจะมีอะไรกับภรรยา

แล้วครั้งนี้เขาบอกว่าเขาทำรุนแรงเกินไป

แล้วก็บีบคอไปด้วยแล้วก็มีเพศสัมพันธ

จากบ้านที่บุรีรำไปซ่อมรถก่อน
เป้าหมายคือจะไปหาญาติที่อำเภอห้วยแถลงบ้านญาติ
ระหว่างทางมีการไปขโมยปุ๋ยของชาวบ้าน
ไปเอาเงินบริจาคของวัดค่ะนะฮะคือก็ยอมรับว่าตัวเองผิดพลาดที่
ที่ทำรุนแรงเกินไปจนทำให้ภรรยาเสียชีวิต

คือกัดก่อนมีเพศสัมพันธ์ใช่ไหม

เวลาทุกครั้งที่มีอะไรกับภรรยาก็จะกัดแบบนี้
แต่พอเขารู้ว่าเขาทำภรรยาเสียชีวิตนะ

แล้วเอาไปบริจาควัดเพื่อทำบุญนะ
สำนึกและยอมรับผิดในความผิดของตัวเอง
คุณผู้ชมแต่สุดท้ายภรรยาก็เสียชีวิตไปแล้ว
ไงก็โดนจับเรียบร้อยนะครับ
นะฮะขณะที่ลูกสาวของทั้งสองคนบอกว่า
คือก็โอเคล่ะดีที่ตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาได้
คนร้ายจริงแล้วลูกสาวเป็นลูกสาวของฝ่าย
ผู้หญิงที่เสียชีวิตนะฮะไม่ได้เป็นก็คือเป็นลูกติดมานั่นแหละนะครับ
ส่วนคนร้ายเนี่ยคือพ่อเลี้ยงก็อยากจะให้มาขอขมาแม่
คือตนไม่ได้สนใจหรอกแต่ว่าก็ขออโหสิกรรมให้แล้วกัน
ปล่อยให้ชดใช้กรรมตามกระบวนการของกฎหมายเธอเอง

แต่ว่าก็ดีใจที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้นะครับ